ดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างค่ะคุณผู้ชมพาไปดูเหตุการณ์นี้เนี่ย
คนที่รักสัตว์โดยเฉพาะสุนัขได้ดูคลิปจากกล้องวงจรปิด

มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าร้านประดับยนต์
คือรถคันหนึ่งเนี่ยเขาดูสิ
เขาออกตัวไปโดยที่ทับหมาที่มันนอนอยู่ข้างหน้า

จังหวะนี้ หลังจากที่ทับมาแล้วนะหมามันก็เจ็บเลยนะ
แล้วรถกระบะคันนี้ไม่ได้หยุด
คือไปต่อเลยค่ะ

คุณเห็นภาพแบบนี้แล้วมันเจ็บนะเนี่ย
กระดูกสะโพกหลุดนะคะต้องผ่าตัดนะคะ

กล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพได้
คือผู้ชายคนหนึ่งเขาเดินออกมาจากร้านประดับยนต์
ริมถนนชุมพรระนองที่ตำบลวังไผ่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร

พอเขาขึ้นกระบะนิสสันสี่ประตูที่จอดอยู่คันนี้
แล้วหน้ารถเนี่ยมันก็มีสุนัขนอนอยู่ตัวหนึ่ง
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ขับกระบะออกไปเลยค่ะ
ไปทับเข้าที่ช่วงขาของมัน
แล้วมันก็กระเพลกกระเพลกกระเพลกเพราะมันเจ็บอะค่ะ
คนขับรถกระบะเนี่ยหยุดรถแป๊บนึงนะ
แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ลงมาดูอาการขับหนีไปเลย
พอหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะ
นายธนวัฒน์พรมสวัสดิ์อายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นเจ้าของสุนัขตัวนี้
เขาได้เอาคลิปจากกล้องวงจรปิดที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองชุมพร

บอกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
ผู้ชายสูงอายุเนี่ยขับกระบะสี่ประตูมาจอดที่หน้าร้านประดับยนต์
แล้วก็เหยียบสุนัขเป็นสุนัขพันธุ์อลาสกันมาลามิว
ซึ่งมันเป็นตัวใหญ่อะใหญ่กว่าไซบีเรียนนะคะ
เพศผู้นะอายุสี่ปี เนี่ยคุณผู้ชม ครับ
ชื่อว่าเจ้าแพนด้าตัวนี้ค่ะ
แพนด้าเนี่ยนอนอยู่หน้าร้านแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ทีนี้ใครที่ดูคลิปนี้ก็เป็นห่วงว่า
เจ้าแพนด้าอาการสาหัสตอนนี้เนี่ยอาการเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าหลังจากเอ็กซเรย์ดูเนี่ยปรากฏว่าเจ้าแพนด้าเนี่ยนะคะ
กระดูกสะโพกซ้ายหักหลุดออกจากกันเลย
สัตวแพทย์บอกว่าเดี๋ยวจะต้องผ่าตัด
แต่สัตวแพทย์ก็บอกว่าจะต้องรอดูอาการอีกสักระยะหนึ่งนะ
เพราะว่าเจ้าแพนด้ามีโรคแทรกซ้อนด้วย
แล้วตอนนี้มันก็เริ่มมีอาการอ่อนเพลีย

พอเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในโลกออนไลน์
เจ้าของกระบะค่ะคุณผู้ชมคนที่ขับรถไปทับหมาเนี่ย

เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าหมาเนี่ยเข้าไปนอนอยู่ใต้ท้องรถเอง
แล้วคนขับไม่รู้ด้วยว่าเหยียบหมาจนได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งก็มีการไกล่เกลี่ยกันกับทางด้านเจ้าของหมา สองสาม ครั้ง
แต่ก็ยังไม่ได้แสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยนะคะ
ก็ เขาไม่รับผิดชอบตั้งแต่เขาไม่ยอมรับว่า
เขาทับหมาแล้วเขาไม่เห็นนะฮะ
เขาบอกเขาบอกว่าเขาทับแล้วเขามองไม่เห็นสุนัข
ก็เลยคิดว่าเขาคงไม่อยากรับผิดชอบครับผม

ก็คงให้เขารับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดครับผม
ซึ่งทางด้านพนักงานสอบสวนสพเมืองชุมพรเนี่ยนะคะ
ก็ให้ทางเจ้าของหมาเนี่ยทางผู้เสียหายลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
เพราะว่าทางผู้เสียหายเองยังไม่ได้เอาใบรับรองจากสัตวแพทย์
ยังไม่ได้เอาใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลมาให้กับเจ้าหน้าที่
ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการเอาทั้งใบรับรองเอาทั้งใบเสร็จต่างๆมาให้เจ้าหน้าที่ครบ
เจ้าหน้าที่บอกว่าจะแจ้งความดำเนินคดีได้ทันที
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็เรียกคนขับรถกระบะเนี่ยมาสอบปากคำเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
แล้วก็จะพิจารณาว่าเข้าข่ายกระทำความผิดกฎหมายจราจร
ผิดพรบป้องกันการทารุณกรรมและจัดสวัสดิภาพสัตว์หรือไม่
แล้วมันสะโพกมันเจ็บขนาดนี้นะแล้วเป็นอะไรขึ้นมามันเดินไม่ได้ในลำบากใช่ไหม
คือหมอยังบอกว่าต้องรอดูอาการต่อคุณผู้ชม ก็ส่งข้อความมาบอกว่าสงสารครับ
ทำไมเป็นคนชนแล้วไม่ช่วยมันตั้งแต่แรกทำไมใจแคบกว่าสัตว์อีก ครับ